มาดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะคุณป้าที่เมืองย่าโมนครราชศรีมานะ
แกไปทำธุระนอกบ้านกลับเข้าบ้านคนต่างจังหวัดคุณนึกออกไหม
ตุ่มโอ่งเนี่ยจะวางรอบบ้านเลย
เขาก็จะตักดื่มกินจากตุ่มนั่นแหละค่ะปรากฏว่าครั้งนี้ก็ทำเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา
แต่คราวนี้ถึงกับพังงะวางขันเลยนะคะเพราะอะไร
เพราะมันเหม็นมากคือกลิ่นฉุนคล้ายกับยาค่าย่า
พอมองเข้าไปในเนี่ยตุ่มตรงนี้คุณสีมันเป็นขาวขุ่น
มันไม่ใช่น้ำใสเหมือนทุกครั้งที่ดื่มกินนะคะ
บ้านหลังนี้จุดเกิดเหตุก็คือบ้านเลขที่เจ็ดสิบสามตำบลหนองตะไก้
อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชศรีมาคุณแบบนี้คุณ
บ้านหลังนี้เป็นของคุณป้าสมบูรณ์ภูลกลางนะคะ
อาศัยอยู่กับลูกสาวสองคนค่ะ
คุณป้าสมบูรณ์ค่ะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึง
เนี่ยแกตกอกตกใจอยู่เลยนะเล่าให้ฟังบอกว่า

ไปทำธุระนอกบ้านกลับมาตอนเย็นพอถึงบ้าน
ตักน้ำในโอ่งในตุ่มมาดื่มแก้กระหาย
แต่ปรากฏว่าพอเปิดฝาโอ่งเท่านั้นแหละค่ะ
กลิ่นเหม็นฉุนลอยขึ้นมาเตะจมูกเลย
พังงะหน้าหงายเลยนะพอก้มดูเท่านั้นแหละ
คุณเอ้ยจากน้ำในโอ่งใสมันกลายเป็นสีขาวคุณ
คล้ายกับยาฆ่าแมลงหรือว่ายาฆ่าแมลงอะไรสักอย่าง

รอบบ้านป้ามีโอ่งทั้งหมดเนี่ยตั้งเรียงกันอยู่ห้าใบ
ถูกวางยาไปสามใบเนี่ยลักษณะสีขาวขุ่นแบบนี้สามใบ
เพราะดีมากที่ป้าเนี่ยยังไม่ตักขึ้นมาดื่มกินหรือล้างหน้า
ฉะนั้นแล้วอาจจะได้รับอันตรายนะคะ
หลังจากนั้นพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้แกรีบแจ้งตำรวจเลยค่ะ
ตำรวจมาตรวจสอบนะคะป้าสมบูรณ์บอกว่า
แล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่โดนลอบวางยาในอกน้ำแบบนี้
เมื่อปลายปีที่แล้วก็ถูกวางยามาแล้วครั้งหนึ่ง
ป้าบอกว่าป้าเองนะคือถ้าเกิดว่าคนถูกวางยา
เราก็ถามเลยป้าเคยมีศัตรูหรือเปล่าป้าเคยไปทะเลาะกับใครไหม
ป้าบอกว่าป้าไม่เคยมีศัตรูไม่เคยทะเลาะกับใคร
รับงานทำงานรับจ้างไปวันหาเช้ากินค่ำ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเหรอที่จะมาปองร้ายป้านะคะ
แล้วเจอเหตุการณ์ซ้ำแบบนี้คล้ายกันถึงสองรอบ
ตอนนี้ป้าบอกว่าเริ่มไม่สบายใจแล้ว
อยากให้เจ้าหน้าที่มาให้การช่วยเหลือด้วยการตรวจสอบ
แล้วก็จับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดด้วยนะคะ